รับชมกันเลยคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นกับพี่แคนดี้รากแก่น
คืออย่างนี้คุณผู้ชมจู่เนี่ยมีอาการของขึ้นแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
กำลังรำบวงสวงองค์ปู่พญานาคอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ทั้งลำทั้งเลื้อยเลยนะครับ ตอนนี้โหไปสุดๆไปทั้งตัวเลยนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูลักษณะท่าทาง
การไล่รำหลายคนบอกว่ามีอาการแปลกเหมือนกับเลื้อยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านย่านเมืองทองของพี่แคนดี้นี่แหละค่ะ
เกิดเมื่อเช้าวานนี้นี่เองพี่แคนดี้เขาทำพิธีบวงสวงองค์พญานาคที่บ้านคุณผู้ชม
แล้วก็ทำพิธีมูกระเป๋าซึ่งก็เป็นธุรกิจของพี่แคนดี้เนี่ยนะคะ
ทำธุรกิจด้วย ในระหว่างที่กำลังทำพิธีนี้นะคะ
แคนดี้ก็มีอาการคล้ายคนของขึ้นขึ้นมาบางคนเขาก็ว่านี่แหละอาการองค์ลงคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยเห็นว่าแค่จะก้มลงไหว้แต่ไปมากลับกลายว่าอยู่ก็ออกลีลาร่ายรำแบบอ่อนช้อยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
คนมาร่วมพิธีกันเยอะเลยนะแต่หลายคนก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
อาการของพี่แคนดี้ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปหลับหูหลับตาร่ายรำนะคะเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วก็มีอาการเหนื่อยมากอย่างเห็นได้ชัดค่ะแล้วคุณผู้ชมทราบไหมระหว่างทำพิธีนี่นะคะ
มันเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นด้วยเขาว่าแบบนั้นมาพี่ แคนดี้เปิดใจ กับบันเทิงไทยรัฐว่าเนี่ยไม่ใช่ ครั้งแรกนะเพราะว่าพี่แคนดี้จะรำไม่ รู้ตัว แล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยส
ที่พี่เองเนี่ยมีอาการคล้ายคนของ ขึ้นเวลาร่วมพิธีบวงสรวงแบบ นี้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ย เป็น ไปตาม ธรรมชาติเลยครั้งนี้วันนี้ค่ะด้วยความ ที่ เรา ไม่ได้ เตรียมการอะไรใดๆ เลย
ถ้าถามว่ารู้สึกตัวไหมรู้สึกค่ะแต่ว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้จริง
ส่วนตัวพี่แคนดี้นี่นะคะมีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในองค์พญานาคมาก
ก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากความรักความศรัทธาที่เธอคิดดีทำดีพูดดี
ช่วยเสริมให้ตัวเธอเองนั้นทำอะไรก็สำเร็จสมดังใจค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือไม่ได้เล่นยาไม่ได้เมาอันนี้บอกได้ นะคะไม่ได้ไม่ได้เพ้อไม่ได้อะไร

ขอดูเลขทูบหน่อยได้ไหมจ๊ะ แน่นอนเห็นแวบ
บอกเป็นตัวเลขไม่ได้คุณผู้ชมพี่แคนดี้บอกว่า
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนดูตามภาพเอาละกัน
แต่พี่แจ๊คเห็นอะไร เห็นไหมเห็นไม่ตรงกันแล้วคุณผู้ชม นี่มองเห็นเป็นแปดศูนย์สี่

กำลังสร้างสะพานพญานาคที่จังหวัดศรีสะเกดด้วยนะคะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะ
ในเรื่องของงานบุญเราก็อนุโมทนากับพี่แคนดี้ด้วยแล้วกันนะคะ

เห็น แล้ว เออ ห้าหกมาโอ้ อะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม